จะต้องขยับไปที่จังหวัดขอนแก่นพลิกเมืองล่าล่าใคร
ล่าฝรั่งซาดิตซาดิตขนาดไหนพยายามจะข่มขืน
พยายามจะข่มขืนสาวที่เป็นพนักงานร้านนวดเรียกว่าหมอนวดก็ได้
พยายามจะข่มขืนหมอนวดครับปรากฏว่าสาวเขาไม่ยอม
พอไม่ยอมก็ทุบทำร้ายจนกระทั่งเขาอาการปางตายรุนแรงขนาดไหนฮะ
รุนแรงคือสมองบวมรุนแรงขนาดเลือดเนี่ยกกปาก
แล้วมันไหลออกมาจากในร้านไหลออกมานอกร้านจนกระทั่งข้างบ้าน
โอ้โห เขาเห็นน่ะเขารีบโทรแจ้งเจ้าของร้านแล้วมาดูอีกที
คนนี้อาการปางตายส่ง ไอ ซี ยู ทันทีฮะ ค่ะ
นี่ไงเอาทายทาย เนี่ย อันนะ อืม ตัวยังใหญ่อะ กล้องแม่
อืม อืมถ่ายไปเลย

ทีนี้นี่ไงนี่ไงเอาทายทาย จากอยากดังเดี๋ยว

ชายชาวต่างชาติก็เป็นฝรั่งแหละตอนแรกก็มาในคาบของลูกค้าปกติฮะ
ยกมือไหว้ทักทายกันไปทักทายกันมาแล้วถือกระเป๋าเข้าไป
ร้านนวดร้านนวดแห่งนี้อยู่จังหวัดขอนแก่น
แต่เนี่ยคนร้ายนี่คือฝรั่งโหดนี่คือซาดิตฮะ
จอมซาดิตเพราะเข้าไปทำร้ายพยายามจะข่มขืน
พนักงานนวดจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส
สาวพนักงานร้านนวดหมอนวดอาการเขาปางตายแล้วนะ
นี่คือภาพชัดเลยเอาชัดขนาดนี้เลยเหรอ
ชัดขนาดนี้เลยแหละรูปภัณฑ์สันธารเห็นได้ใช้ขนาดนี้
การตามล่าจะต้องเป็นไปด้วยความไม่ยากแล้วล่ะ
เพราะว่ารูปชัดขนาดนั้นนะฮะแต่ดูอาการของสาวที่เป็นหมอนวดก่อน
อมหิตขนาดไหนพยายามจะข่มขืนเขาและพอไม่ได้
พอไม่ได้ก็พยายามจะฆ่าเขาฮะ ทุบทำร้ายรุนแรงถึงขั้นเลือดสาด โอ้โห
ข้างบ้านเนี่ยคือมันผ่านไปนานพอสมควรแล้วนะ
กับการที่คนร้ายก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนานพอสมควรนานขนาดไหน
ขนาดที่เลือดในร้านมันไหลมันเหมือนไหลตามน้ำ
แล้วไหลออกไปนอกบ้านข้างบ้านเนี่ยคือเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาเห็นเขาเห็นเขาก็ตกใจเฮ้ยมันน้ำท่วมเหรอ
หรือเขาปล่อยน้ำมาไม่แน่ใจ แต่เห็นว่าน้ำมันมันมีความสีแดงๆเกิดขึ้น เลยรีบโทรไปหาเจ้าของร้านซึ่ง
โทรไปหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านไม่ได้อยู่ในพื้นที่เจ้าของร้านเปิดกล้องวงจรปิดจากมือถือดูจากที่อื่นเออมันตังหงิดตังหงิดแล้วเพราะโดยปกติเนี่ยลูกจ้างคนที่เป็นหมอนวดเนี่ย
มีลูกค้ากี่คนลูกค้ามาทำอะไรมาทำคอร์สไหน
จะมีการรายงานเจ้าของร้านตลอดเวลา แต่ว่าเช้าวันที่เกิดเหตุเนี่ย ครับ
พนักงานหมอนวดเขาไม่รายงานเจ้านายเลย เอ้ยตังหงิดตังหงิดก็ส่งไลน์ไป เออแปลก
แต่ฝั่งนี้ไม่ยอมอ่านไลน์หนึ่งนะแล้วไม่ยอมตอบไลน์ก็เลยไม่แน่ใจ
แต่ก็เขาคิดในแง่บวกตอนแรกเนี่ยว่าอาจจะมีปัญหาอาจจะมีลูกค้า
ติดลูกค้าอยู่หรือเปล่าพอมารู้อีกทีย้อนมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเหตุการณ์นี้ก็ตกใจมากเลยนะฮะส่วนข้างบ้านหรือเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาเป็นพลเมืองที่ดีมากฮะพยายามที่จะให้การช่วยเหลือ
และเป็นคนที่มาแจ้งเจ้าของร้านก่อนที่จะเกิดเหตุร้าย
อันตรายถึงชีวิตกับหมอนวดรายนี้มีเสียงไหมฮะมีฮะเชิญฮะ
เขาคิดว่ามีรองเท้าจอดอยู่หน้าบ้านนี่ก็คือสงสัยเขาจะอาบน้ำแล้วก็หรือว่าล้างบ้านเราก็ที่แรกก็ไม่คิดอะไรเนาะ แล้วส่องเข้าไปเอ้ามันก็มีเลือดด้วยมันก็ไหลไหลไหลไหลเป็นทางออกมา ก็เลยตกใจก็เลยรีบโทรไปนะโไปหาไปหาเจ้าของร้านเขานี่แหละ เจ้าของร้านเขาก็เลยให้ลูกชายมา เค่ะค่ะ อืม อืม อืม ขาดูอะไรในโทรศัพท์ฉันก็ดูไม่เป็น ดูในมือถือน่ะเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะดูในมือ ถือก่อนเขาก็เลยบอกป้าแก้ผ้าหมดเลย อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์จริงเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
พนักงานหมอนวดที่เคาะร้ายเนี่ยอายุสี่สิบห้านะฮะ
ตอนที่พอมาถึงรู้กันแล้วเปิดประตูเข้าไป

มีอาการชักเกร็งเหมือนพยายามจะหายใจเฮือกสุดท้าย
รีบนำส่งโรงพยาบาลขอนแก่นทันที

เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็คือตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
กำลังไล่ล่าคนร้ายรายนี้อยู่นะฮะ
เบื้องต้นถ้าหากสามารถจับฝรั่งซาดิสรายนี้ได้
ความผิดก็คือข่มขืนกระทำชำราว
ใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
นี่คือใบหน้าของคนที่ก่อเหตุอุกชะกัน
จะพยายามปั้มหมอนวดเพราะเขาไม่ให้ก็พยายามจะฆ่าเขา

ใหญ่ด้วยเนอะ ตัวเบอร์เริ่มเลยฝรั่งด้วยฮะ